เยอะมากคุณตั๊กบงกฎถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวนะคะ

ใช่อย่างที่ทราบกันดีแหละว่ากว่าจะสวยหุ่นดีแบบสุด

ต้องยกให้เป็นตัวแม่ขนาดนี้เนี่ย
คุณตั๊กเธอดูแลตัวเองอย่างหนักเลยนะคุณ

มีวินัยในการดูแลตัวเองแบบสุดมาถึงสี่ปี
ไม่ง่ายนะระยะเวลามันค่อนข้างนาน

ที่ทำให้สวยปังจนกลายเป็นไอดอลของสาว
แต่ก็กลายเป็นเครื่องมือของพวกไม่หวังดีด้วยเหมือนกัน
หรือพวกที่หาผลประโยชน์นะคะ
ตอนนี้ถูกคนแอบอ้างใช้ชื่อของเธอ
แล้วก็มีการบอกว่าเป็นสูตรอาหารของเธอ

เชื่อแล้วก็แชร์กันไปหลายหมื่นเลยนะคะ
เธอย้ำเลยว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้รับงานพรีเซนเตอร์ให้อาหารเสริมทุกชนิดและเครื่องสำอางทุกชนิดไม่ว่าจะมีอย.หรือไม่ก็ตามและถ้าเห็นเธออีกว่าถ้าเธอเห็นอีกนะคะว่าใครแอบอ้างเนี่ยจะดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะคือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคนในวงการบันเทิงของเราเนี่ยพอเขาโพสต์ภาพโพสต์อะไรออกไปเนี่ยมักจะถูกนำรูปภาพ